กรุงเทพมาดูรถเมย์ผมเชื่อเหลือเกินนะ
ว่าคนที่มาทำงานในกรุงเทพน่าจะเคยใช้บริการรถเมย์สายแปด
เคยใช่ไหมคุณอะ เคยค่ะ

จับนะมือจับแล้วเท้ายันพื้นแน่นเลยนะ
นึกภาพออกเลย เขาขับเร็วมาก
แต่ต้องบอกว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้เขาเปลี่ยนไป

แต่เมื่อวานนี้มันก็เกิดเหตุการณ์รถไปเฉียวชน
แต่ว่าย้ำแบบนี้ว่าการเฉียวชนครั้งนี้
ไม่ได้จากความประมาทหรือว่าการขับรถเร็ว
แต่มันอาจจะเกิดจากที่คนขับเขายังไม่ชินกับ
ความขนาดความกว้างความยาวของรถ

นี่ไง มันเป็นรถไฟฟ้าไง โอ้แอร์เย็นฉ่ำเลยนะ ดูโฉมใหม่ของเขาสิคะ สวยนะ

เขาขับกันเร็วโอ้โหมือก็ต้องจับเท้าก็ต้องยัน

อันนี้เป็นแบบใหม่นี่ที่ให้บริการเมื่อวานนี้วันแรก
โอ้โหคนใช้บริการก็ดีอกดีใจแต่
อย่างที่บอกว่ามันมีเหตุการณ์ไปเฉียวชนเข้า
นะฮะเพจรถเมไทยแฟนคลับโพสต์ภาพ

คือสายแปดเดิมเขาเปลี่ยนสายนะเปลี่ยนเลขนะคุณ

ก็ไปเฉียวชนกับรถปรับอากาศยูโรสีส้มสายห้าศูนย์เก้าพุทธมนตรสายสองหมวดที่สอง
อยู่ที่บริเวณอนุสวรีชัยสมรภูมิ
จนทำให้รถเมษายแปดเนี่ยเสียหายคือไอ้ตรงกระจกที่มันยื่นมาเห็นไหม
กระจกมองข้างมันก็หักงอเข้าไป
คือต้องบอกว่าตอนเกิดเหตุรถเมย์สายแปดคันนี้กำลังจะออกจากป้าย
แล้วเหมือนแบบตีโค้งไม่พ้นก็เลยไปเฉียวกับรถยูโรส้มที่เขาอยู่ข้างหน้า

คือด้วยความที่กระจกมันออกไปด้าน นี่ยื่นยื่นไปเยอะเหมือนกัน

ก็ทำให้กระจกมันก็พับงอกันไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเก้าโมงเก้านาทีเมื่อวานแหมเวลาดีซะด้วยเนาะ
ซึ่งเป็นวันแรกในการที่เปลี่ยนโฉมออกมาวิ่งให้บริการเมื่อวานเลย
แต่ว่าคือมันก็คนก็วิภาควิจารณ์เยอะบอก
โอ้โหมันยังขับเร็วอยู่หรือเปล่า

แต่หลายคนบอกว่าอยากได้รถร้อนกลับคืนมาเหมือนกัน

แต่นั่งแบบรถร้อนธรรมดาธรรมดาก็มีเหมือนกันก็มีเหมือนกัน
แต่ว่าอ้าวเหตุผลสาเหตุมันเกิดจากอะไรครับ
ล่าสุดผู้ให้บริการรถเมษายแปดหรือว่าสองขีดสามแปดเนี่ย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มันมีการเฉียวชน
มันเกิดจากขณะที่รถเมคันนี้กำลังจะออกจากป้ายที่อนุสวรี
แล้วก็ทำให้รถเมย์ไปเฉียวชนกับรถยูโรส้ม

คือทางด้านของรถสายแปดกระจกหัก
แต่รถเมย์สายรถเมย์ยูโรสีส้มเนี่ยด้านหลังขวาก็เสียหาย

แล้วเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีใครบาดเจ็บ
แต่บริษัทได้มีการเรียกพนักงานมาสอบส่วนเบื้องต้นแล้ว
พนักงานคนนี้เขามีประวัติขับที่ดีนะ
ไม่เคยประสบอุบัติเหตุมาก่อนนะ

ไม่ได้เกิดจากการขับรถเร็วหรือความประมาทเลินเล่อในการขับขี่

แล้วก็เดี๋ยวจะอบรมให้เรียบร้อย
แล้วก่อนที่จะให้เขากลับมาปฏิบัติหน้าที่อีกครั้งหนึ่ง

ตัวความกว้างความยาวมันอาจจะแบบไม่เหมือนเดิม

เพราะระบบดูเหมือนจะเปลี่ยนหมดเลย

จากจะเห็นภาพสายแปดแบบใหม่แล้วแบบใหม่แบบสับเนี่ย
พนักงานทุกคนจะต้องมายืนปฏิญาณตนด้วยนะ

เขามีตำแหน่งเหมือนแอร์โฮสเตจนะเขาเป็น bus hostess นะ
เอาไว้จะไปใช้บริการแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเป็นยังไง